คุณผู้ชมข่าวต่อไปว่ากันด้วยเรื่องของทุเรียน

จะพาไปดูคลิปนี้คือจะบอกว่าปอกธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องปอกแบบนี้โลกถึงจะจำปอกแบบไหนไปดูคลิปกันค่ะ
เอามีโอถ่ายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายอยู่ครับ กด เลยพี่หนึ่ง กดเอาเข็มกดอะ เอาเอา เอายิงยิง ยิงเลย อ้า โอ้ย ไม่ยิงอะ โอ้อะไร เอาไปเอาไป
ใส่ โอ้ ใส่เลย เอา เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ เอา เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงคุณผู้ชม ได้จริง มันออกจริง
ได้ทานเนอะ เครื่องอะไรคะคุณสุภาษา อ๋อนี่ไงแบ็คโฮเหรอ เดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ
เครื่องขุดเจาะพวกน้ำบาดานหรือเปล่า เจาะสักอย่าง
เออไม่แน่ใจแต่ว่าเอาล่ะไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ยหลักล้านคุณผู้ชมคิดเอาเองนะ
ว่าจะซื้อเครื่องแบบนี้มาปอกทุเรียนดีหรือเปล่า
แล้วถ้าไม่ถึงหน้าทุเรียนเราจะจอดไว้ที่ไหนล่ะคะทีนี้
ก็ไป รับจ้าง ไง เอาไปรับจ้างได้เงินด้วย ได้เงินมาอีกต่อหนึ่ง หน้าบ้าน อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ถูกแชร์แล้วก็ถูกโพสต์โดย
เจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณมาโนธค่ะ
เขาแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า
แกะทุเรียนแบบธรรมดาผมไม่ทำครับเดี๋ยวโลกไม่จำ
นี่คืออุปกรณ์แกะทุเรียนสวนของผม

เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะ
ก็หลายคนก็วิภาควิจารณ์นะก็มุมมองส่วนใหญ่ก็คือน่ารักแหละ
น่ารักบอกว่าเล่นใหญ่

บางคนบอกว่าทุเรียนราคาแพง
ก็เหมาะสมกับอุปกรณ์การปอกที่ราคาเป็นล้าน
ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย

ราคาสักประมาณ สี่ ล้านบาทนะ
และที่สำคัญคือมันปอกได้จริงแล้วก็
มันออกมาก็คือน่ารับประทานเป็นเนื้อ เป็น เป็นลูกๆ

เป็นภูสวยงามไม่เละ

แต่ไม่มีนิ้วใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ

เขาปอกไว้ให้แล้วคุณผู้ชมไปซื้อเอาตามแพ็คนั้นเลยละกัน